คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานเนี่ยช่วงสักประมาณบ่ายเนี่ย
เกิดเหตุระทึกขึ้นกลางกรุงเลยนะคะ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างสถาบันมาอีกแล้ว
ฝ่ายหนึ่งปฐุมวันอีกฝ่ายหนึ่งอุเทรนธวาย

เนี่ยคุณ คือนอกเครื่องแบบนะแต่มารุมมาตุ้มมากเลยอะ
คืองานนี้ไม่มีมีดไม่มีปืนไม่มีระเบิด
แต่มีหมัดมีเข่าค่ะประเคนแม่ไม้มวยไทย

เข้าไปห้ามแต่ก็ไม่ฟังค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นสองฝ่ายก็กอดคอกันประคองเพื่อนที่บาดเจ็บ

เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพมหานคร
คนที่โพสต์คลิประบุบอกว่าอูเทนตีกับปฐุมวัน

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็สอบถามรายละเอียดเหตุการณ์คลิปนี้

ตำรวจแจ้งบอกว่าคลิปเก่าอ้าว
เนื่องจากสถาบันการศึกษาสองแห่งนี้
ยังอยู่ช่วงนี้อยู่ระหว่างการปิดภาคเรียน
ตอนนี้สองสถาบันรักกันดีส่งยิ้มให้กัน
จุ๊บเขาบอกแบบนี้

เพราะว่าคู่นี้นี่ยิ่งกว่าไม้เบื่อไม้เมาอีก